พาคุณผู้ชมไปดูคลิปจริงแล้วเรารายงานข่าวไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เป็นเหตุการณ์ลุงหัวร้อนไปขับรถกระบะขวางรถพยาบาลนะคะ
ซึ่งเขากำลังจะนำผู้ป่วยไปส่งที่โรงพยาบาลพาน
แต่ปรากฏว่าลุงเหมือนลักษณะไม่เชื่อว่าในรถพยาบาลมีผู้ป่วย
จอดเลยนะคะแล้วก็ลงมาพิสูจน์หลักฐาน
ไหนดูซิมีผู้ป่วยจริงหรือเปล่า เปิดประตู
เอากระเช้ามาขอโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นี่คลิปต้นเรื่องคุณผู้ชม ให้ภาพเล่าเรื่องไป

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนพะหนโยธินช่วงเชียงรายไปอำเภอพาน
ขณะที่รถพยาบาลนะคะคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะ
กระบะคันนั้นแหละค่ะที่ไปขับรถขวาง
รถของโรงพยาบาลซึ่งเขาเตรียมจะนำผู้ป่วย
จากโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลพาน
แต่ระหว่างทางไปเจอกับรถกระบะคันเมื่อสักครู่
ทะเบียนพพึ่งขอไข่สองแปดห้าแปดเชียงรายขับขวาง
ไม่ยอมให้ทางกับรถพยาบาลทั้งทั้งที่คุณเห็นไหม
ไฟวับวับวับไฟก็มีไซเรนก็ดังนะคะแต่ รถกระบะก็ไม่ได้สะทกสถาน
แถมยังลงมาเห็นไหมคะเนี่ยค่ะลงมาต่อว่าต่อค้าน
แล้วก็พยายามจะถามว่าไหนผู้ป่วย
คลิปนี้หลังจากที่ถูกแชร์ออกไปแน่นอนนะคะว่าชาวเน็ตคงไม่มีใครชื่นชม
มีแต่ด่าค่ะก็เลยทำให้มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าอภิรักษ์กันทาออกมาโพสต์เฟซบุ๊กนะคะ
ระบุข้อความบอกว่ารถคันนี้เป็นของเขาเอง
คนขับเป็นคุณพ่อของเขาและเขาขอโทษแทนพ่อในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เขาบอกต่อว่าตอนนี้ตัวเขาทำงานที่กรุงเทพ
เดี๋ยวจะรีบตามพ่อไปไปขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ลงท้ายคุณผู้ชมดูนะคะเสียใจครับ
ทีนี้สายสืบโซเชียลทำงานไวมาก
ไปสืบประวัติของผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าอภิรักษ์กันทา
พบว่าเป็นตำรวจกองบังคับการควบคุมฝูงชน
สังกัดบชนกองบัญชาการตำรวจนครบานนะคะ
เมื่อวานนี้สดร้อนค่ะ
คุณลุงหัวร้อนพร้อมกับญาติ
เดินทางไปที่โรงพยาบาลพานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

พร้อมกับบอกว่าขอได้ไหมสังคม

กระเช้าดอกไม้นำกระเช้าดอกไม้นี่แหละค่ะ
มามอบให้กับเพศรัชกรหญิงวาสนาเตชะธีราวัฒน์
เป็นรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลพาน
ไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยนะคะ

เมื่อวานนี้ไปที่สพท้องที่จุดเกิดเหตุก็

ไปทำความปรับความเข้าใจ

แล้วก็พยาบาลที่อยู่ในคันเกิดเหตุ
สุดท้ายเรื่องจบลงได้ด้วยดีนะคะ

แต่คุณลุงที่ก่อเหตุก็ถูกปรับนะ